คนคนนี้ต้องโรคจิตขนาดไหน

ผู้ชายคนหนึ่งไปยืนช่วยตัวเองอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาล

คุณครูผู้หญิงเขาเห็นไปยืนไล่ไปยืนถ่ายคลิป

ไปดูภาพฮะ เราลองเดินไป
กลัวทำไมเขาบอกว่าพยาบาลบอกไอ้พวกเนี้ย
ถ้าไปว่ามันของมันเล็กมันจะอาย
แม่มันเดินไปแล้ว

ตายเล็กนิดเดียวยังอุตส่าห์มาโชว์อีกครับพี่

ไม่อายเขาเหรอเอาชัก
เอาช้าเข้าพี่

เออ

โอ้โห แม่แม่สุดยอด ใจคอเนอะ คือต้องจิตขนาดไหนถึงทำแบบนั้นได้ใช่ไหม
แม่จิตแข็งกว่าแม่ยืนดูอะแม่จิตแข็งกว่า เล็กขนาดนี้ยังมาโชว์อีก
เอาทำไป ต้องยอมใจคุณครูเราเคยคิดว่ากลยุทธ์เวลาเจอโรคจิต
ถามว่าหยุดไหม ไม่ฮะ
เสร็จแล้วไม่รูดซิปไปเลยครับ

นะก็เห็นทุกอย่างแหละครับโอ๊ยนะ

จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะชื่นชมคุณครูสองคนนี้นะ
ที่ทั้งถ่ายคลิปทั้งเผชิญหน้ากับโรคจิตที่ไม่แบบสะทกสถานไม่กลัว

หน้าโรงเรียนวัดสุกรีบุญยามราม

โรงเรียนนี้สอนอนุบาลถึงมต้น

ต้องบอกเลยว่าเคสนี้มันต่างจากเคสอื่นที่เป็นข่าว
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เขาชอบโชว์เนี่ย

ถูก แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ที่เราดูข่าวอะ ใช่ไหมฮะ
พอมีคนเจอมีคนเห็นมันจะรีบเก็บกลับไป

ยิ่งเห็นยิ่งทำแบบไม่ยั้งอะ

สุดท้ายคุณครูเขาเอาคลิปนี้ไปแจ้งความ ค่ะ
แต่ตำรวจยังจับผู้ชายคนนี้ไม่ได้
ทั้งที่เห็นป้ายทะเบียนรถอย่างชัดเจนแล้ว

กไก่สฤษีหนึ่งศูนย์สี่เก้าชนบุรี

น่ะสิฮะเห็นทั้งหน้าเห็นทั้งทะเบียนรถนะฮะ
เขาก็เลยอ้าวฝากเตือนโรงเรียนต่าง
เพิ่มความระมัดระวังให้กับคุณครูและนักเรียน

ขับรถคันนี้แจ้งบ่อแสไปได้ตำรวจที่บางละมุงนะครับ